แต่ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดี

ข้าวมันไก่ถาดยักษ์

อยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัด

บุรีรำข้าวมันไก่ยักษ์
ค่ะ นี่ ไหนไก่

มามากินกันกินกันกินไก่ข้าวมันไก่กันดีกว่าต้องร้องเพลงนี้ดีกว่า

โอ้โหเบื่อแล้วเพลงนี้เคยฟังแต่เด็กแล้ว
ร้านตั้งอยู่ในซอยคริสตจักร
ตรงข้ามตลาดทองกู้เกียรติกุล
ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ

ใครที่เป็นสายกินไก่

ตัวจริงเสียงจริงมาที่ร้านนี้

เพราะว่าที่นี่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ถูกปากทั้งลูกค้า

นักศึกษาและคนวัยทำงาน

เพราะว่าไก่ที่นี่มันนุ่ม

มันหนุบหนับหนุบหนับแล้วมีความ

แล้วดูสิครับโปะมาแบบนี้

มันเด็ดขนาดไหนรู้ไหมคุณผู้ชมและน้องใบต

คนมากินเยอะจริงและที่บอกว่าถาด
ถาดนึงเนี่ยขายได้เยอะแล้วแพงไหม เฮ้ยถาดนึงอะ แพงไหมคะ

ขนาดนั้นน่ะนะบางร้านสี่สิบบาท
ไก่แบนเลยนะ ไก่ผอมอะ
แต่ที่นี่ไก่อวบ

อันนี้ไม่โอ้โหไก่แน่นจริงอะคุณ

สำราญอย่างแน่นอนก็ไปถาม
นี่เลยครับเจ้าของร้านชื่อเล่นว่า

คุณคมคายบอกว่า

จบถึงปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจนะ

เปิดร้านนี้มาเพื่อเอาใจคนกินจุโดยเฉพาะ

หลังจากเปิดขายมาได้ประมาณสักปีเนี่ย

ข้าราชการประชาชนทั่วไปมารับประทาน

ร้านเธอนั้นโด่งดังกระจอนกระจาย

ทำให้ตอนนี้โอ้โหสับไก่มือเป็นระวิงเลยแหละ
โอ้โหไก่ทอดก็น่ากิน

ไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้ม
แล้วปัจจุบันเขาพัฒนาเป็นเมนูอย่างอื่น

เอ้าร้านนี้เขาบอกว่า

แล้วถ้าหักต้นทุนแล้วก็สบาย

กับความสุขที่สามารถทำอาหาร

อิ่มน้ำสำราญเธอบอกว่าเธอมีความสุขแล้วล่ะครับ

อยากลองไปกินกันดูแล้วถ้าคุณอยู่ที่

ร้านตั้งอยู่ในซอยคริสตจักร
อยู่ตรงข้ามตลาดทองกู้เกียรติกุล

ตลาดนี้อยู่ในเขตเทศบาลนะฮะ

เปิดขายนะครับทุกวัน
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม

ก็ไม่น่าจะยากในการหาร้านนี้

โทรไปแล้วกัน ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สาม ศูนย์ หก นะครับ

ผมต้องสั่งสองอย่างรวมกัน

ไก่ดิบเอาไว้กินตอนอยู่ในน้ำจะบ้าเหรอ
ปกติเคยเห็น

เปลี่ยนแล้ว เป็นไก่ต้มกับไก่ทอด

ใครมีโอกาสก็ลองไปทานกันดูนะคะ

เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะจ๊ะ